ข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเด็กเล็กอีกแล้ว
ที่ผ่านมาก็มีลูกอมติดคอบ้างของติดคอบ้าง
คราวนี้เป็นลูกปัดคุณผู้ชมแต่ว่าไปอยู่ในโพรงจมูกของเด็ก
เด็กมันก็หายใจไม่ออกร้องอยู่นั่นนะฮะนอนไม่หลับเลย
ก็ต้องรีบนำตัวลูกส่งโรงพยาบาลครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้านะฮะ
เดินทางไปรับตัวเด็กน้อยวัยสี่ขวบนะฮะ
ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรครับ

เพราะลูกสาวไม่ยอมนอน
คือแม่ก็ตกใจเอ๊ะทำไมลูกไม่นอนนะฮะ
เขามีพฤติกรรมคือจะเอานิ้วแห่ไปในจมูกตลอดเวลาเลย

พอไปตรวจดูไปส่องดูโอ้โห
มันมีลูกปัดเม็ดใหญ่สีแดง

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรทันที
ทางพยาบาลเองก็ใช้เครื่องมือทางการแพท
แต่คีบลูกปัดออกมาจากโพรงจมูกได้

ไม่ได้ลึกมากแล้วก็จากการตรวจสอบ

ก็สุดท้ายก็ให้น้องกลับบ้านได้นะครับ

อายุสามสิบปีคุณแม่บอกว่าตนเองเนี่ยออกไปทำงานลูกสาวอยู่กับคุณยายช่วงค่ำกลับมาก็พาลูกเข้านอนปราก
ว่าลูกสาวไม่ยอมนอนแสดงท่าทางใช้นิ้วมือเนี่ยพยายามจะแห่เข้าไปในจมูกแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ส่องดูก็รู้ว่าลูกปัดเม็ดใหญ่ติดอยู่ในโพรงจมูก
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ

คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตา คุณยายโอเคไม่
อย่าให้ลูกหลานเด็กเล็กเล่นของแบบนี้นะ
เดี๋ยวเอาเข้าจมูกเข้าปากแล้วมันก็ถึงกับอันตรายได้นะครับ

จริงอยากจะบอกพ่อแม่คือเด็กมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน

ก้อนหิน เหรอฮะ ผมเนี่ยผม

จะบอกว่าเวลาที่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
อย่าทำนะคุณแม่เคยบอกว่าอย่าเอากิ๊บแห่เข้าไปอย่าเอานิ้วแห่เข้าไปในปลั๊กไฟนะ
ก็แห่เลย ใช่ก็แห่เลย อย่าเอาอะไรเข้าจมูกนะ มันมีรูไง
คือพอบอกปุ๊บเนี่ยภาพที่เด็กเห็นนะคะมันคือการเอาสิ่งของนั้นเข้าไป

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งลองลองบอกดูอย่างอื่นว่าแบบ
ลูกปัดต้องเก็บเข้ากล่องนะอะไรอย่างนี้
อาจจะทำให้เด็กเห็นภาพอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้ก็ฝากเตือนกันนะคะ